คุณชนะดูข่าวต่อไปนี้นะคะเขาบอกว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจ

เพราะว่ามีสองตายายอายุเยอะแล้วค่ะคู่หนึ่งเขาถูกคนสนิทสนมมาหลอกให้โอนเงินบำเน็ตบำนาน
จนสูญเงินไปกว่าสามล้านบาท น่าสงสารมาก สามล้าน
มากันที่บ้านหลังหนึ่งที่หมู่ห้าตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีอยุธยา
ที่บ้านแห่งนี้เป็นบ้านของนายสมชายอายุเจ็ดสิบสี่ปี
แล้วก็นางประสินอายุหกสิบเก้าปีเป็นอดีตพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เกษียณอายุราชการพร้อมทั้งนายโสรสก็คือเป็นลูกชายของคุณตาคุณยาย
มาร้องทุกข์กับไทยรัฐทีวีและตลอดข่าวบอกว่าอยากจะให้ช่วยเหลือหน่อย
เนื่องจากว่าพ่อแม่ของเขาถูกคนสนิทใกล้ตัวที่ไว้ใจมาก
มาทำธุรกรรมทางการเงินด้วยการโอนเงินในบัญชีเงินฝากของพ่อแม่ที่ใช้
แล้วก็เอาไว้ดูแลในยามแก่เท่าหมดบัญชีเลย
เอาออกไปหมดบัญชีคิดเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นกว่า สามล้านบาท

ซึ่งนายโสลดเนี่ยนะคะลูกชายเนี่ยนะคะก็เล่าเหตุการณ์ให้เราฟังนะบอกว่า
พ่อของเขาป่วยเป็นโรคทางสมอง
หลังจากพักฟื้นที่โรงพยาบาลเสร็จก็ต้องกลับมาพักรักษาตัวที่บ้าน
แถมคุณแม่ก็อายุเยอะแล้วด้วยนะคะ
รวมถึงตัวของเขาก็ยุ่งกับงานทำงาน
ซึ่งตัวเขาก็ไม่ได้ติดขัดอะไรเพราะว่ารู้จักกันมานานแล้ว

แล้วสาเหตุที่ทำให้ถูกนำเงินกว่าสามล้านออกไปอะ
ตัวเขาเองคาดว่าน่าจะเกิดจากการที่ว่าพ่อแม่เนี่ยให้สาวคนสนิทคนนั้น
ใช้โทรศัพท์มือถือไปสมัครแอปเป๋าตังค์
และใช้รหัสเดิมเหมือนมีรหัสเดียว
ใช้ทุกแอปใช้ทุกบัตรใช้ทุกอะไรอย่างนี้
แล้วสาวผู้ต้องสงสัยก็เลยลองนำรหัสไปสุ่มเข้าแอปธนาคารอื่นไง
ที่มีเงินในบัญชีอยู่ปรากฏว่าเข้าได้
ก็เลยจะทำการโอนเงินเข้าบัญชีของเธอเองทั้งหมด
ซึ่งเรื่องมันมาแดงขึ้นตอนไหน
ตอนที่มีธนาคารโทรมาแจ้ง

ได้ทำการกู้ยืมเงินของธนาคารไปสามแสนบาท

ถึงรู้ว่าเฮ้ยเงินเก็บในบัญชีของพ่อแม่เนี่ย

แล้วก็มีประวัติกู้ยืมจากธนาคารเข้ามาด้วย
แถมมีเพิ่มหนี้ให้ด้วยนะไม่ได้ขโมยอย่างเดียวนะ
และปกติเนี่ยตัวเองกับพ่อแม่ไม่เคยกู้ยืมเงินจากธนาคารมาก่อนเลยด้วยนะคะ
สาเหตุที่คุณพ่อคุณแม่ของเขาไม่ทราบถึงเรื่องของการถอนเงินผ่านแอปธนาคาร

คุณแม่เนี่ยเชื่อใจสาวคนสนิทคนนี้
แล้วก็ให้โทรศัพท์กับสาวคนนี้ไปสแกนเผื่อซื้อ
จ่ายเงินซื้อของผ่านโครงการคนละครึ่งค่ะ
ก็คือทำแอปเป่าตังค์ให้แม่หน่อยอย่างนี้
แล้วก็เนี่ยเอาไปจ่ายตังค์ให้หน่อยไปซื้อนั้นซื้อนี่ให้หน่อยเอาว่ากันไป
ก็เลยทำให้สาวคนนี้ใช้โอกาสนี้แหละโอนเงิน
แล้วก็ลบการแจ้งเตือนทิ้ง
เพราะว่าเข้าโทรศัพท์ได้อยู่คนเดียวไง
แล้วก็เลยให้ธนาคารตรวจสอบไปยังหมายเลขที่โอนเงินเข้าค่ะคุณ

พบว่านั่นไงเป็นบัญชีของสาวคนรู้จักคนนี้จริง
เขาก็เลยเดินทางไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพพระนครศรีอยุธยา
แต่ดูเหมือนเจ้าหน้าที่จะต้องการหลักฐานเพิ่มนะคะ
แล้วก็คิดว่าเรื่องนี้เหมือนกันให้ยืมเงินกันมากกว่า
นึกออกไหมคือตัวเขาก็โกรธนะเพราะว่าถ้าให้ยืมจริงคงไม่หมดบัญชีขนาดนี้แน่นอน
แล้วมีการกู้ยืมเพิ่มอีกสามแสนด้วยนะ
ก็เลยอยากจะให้สื่อช่วยเป็นตัวกลางในการนำเสนอข่าวเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรม
และให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจนะคะอย่าไว้ใจใคร
เราเจอเหตุการณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุ เยอะมาก จริง
กับการที่ว่าถูกคนเข้ามาตีสนิทแล้วก็หลอกโอนเงินไปมากมาย
เพราะว่าคดีแบบนี้มันค่อนข้างยากที่จะตามเงินคืนได้
มันเหมือนกับว่าเราแบบให้ยืมเงินหรือไม่ก็เราเราให้ด้วยแบบว่าสิเนหาหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างผู้ชายที่ถูกหลอกโอนเงินอะก็จะโดนในลักษณะแบบนี้มันจะตามกันยาก นะแต่เราก็เป็นกระบอกเสียงช่วยประชาสัมพันธ์และฝากเตือนไปครับ